พรุ่งนี้มีคดีใหญ่ คดีที่ตามกันมาโอ้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เราเรียกกันติดปากว่าคดีเสือดำค่ะครับ
พรุ่งนี้ต้องตามค่ะเพราะว่าสารดีการนัดฟังคำพิพากษานะคะ
คดีนี้คนสนใจทั้งประเทศค่ะครับ
ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ยึดของกลางซากเสือดำ
ไก่ฟ้าหลังเทาเก้งรวมถึงอาวุธปืนจำนวนมากนะคะ
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกสิบหกเดือนไม่รอลงอาญา
ชดใช้ค่าเสียหายสองล้านบาทกับนายเปรมชัยต่อมาสารอุทธรณ์
พิพากษายืนตามสารชั้นต้นพร้อมทั้งเพิ่มโทษค่ะ
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือนชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางกรมอุทยานสองล้าน
เปรมชัยกับพวกได้ยื่นคำร้องขอดีกานะคะดังนั้นพรุ่งนี้ศาลสูงสุดศาลดีกา
นัดฟังคำพิพากษาเก้าโมงเช้าค่ะที่ศาลจังหวัดทองผาภูมินะคะ
โอ้โหคดีใหญ่ถึงขั้นนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มันคดีแอลกอฮอล์ก็อย่าไปทำเลย เออแล้วศาลเขาเรียกไปก็ไปดิ
นะจะมาบอกว่าไม่ไปแล้วนายกจะยังไงผมไม่ใช่ไอ้เสือดำนี่นะ
นะ รายชื่อต่างๆก็ส่งไปชายแดนนะด่านทุกด่านตรวจก็ไปจับ
เอา มันก็เหมือนทุกคดีแหละ
กาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาสารดีกา
คดีของนายเปรมชัยกับพวกคดีเสือดำเนี่ย
เก้านาฬิกา ท่านติดตามข่าวทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ ใช่ค่ะ